ที่สุราธานีวันนี้เนี่ยตำรวจนำตัวนายโอชาผู้ต้องหาที่ฆ่าแฟนสาว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะน้องเอ๊แฟนสาวที่ถูกนายโอชายิงจนเสียชีวิต
ทิ้งศพเอาไว้ในรถที่เบาะข้างคนขับจอดรถสีขาวทิ้งเอาไว้
ที่ริมทางในพื้นที่พุนพินจังหวัดสุราธานี
แล้วตัวเองก็โทรศัพท์ให้น้องชายมารับ

เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สุดท้ายมอบตัวตอนแรกอ้างว่าปืนลั่น
แต่ที่ศพของผู้เสียชีวิตศพของน้องเอ๊แฟนสาวเนี่ยค่ะ
มีร่องรอยกระสุนปืนที่กลางลำตัวเนี่ยหลายนัดมาก
แล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้ตั้งสองสามวันนะคะกว่าจะพบศพ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนายโอชายอมรับสารภาพว่ายิงแฟนสาวนะคะ
ไม่ใช่แค่ปืนลั่นนะคะคุณผู้ชม

พร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีและสพพุนพิน
ควบคุมตัวนายโอชาสวนจันทร์อายุ
ชาวอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

นี่คือที่บริเวณทางหลวงหมายเลข สี่สิบ
ช่วงสะพานห้วยรัฐพื้นที่หมู่
ห้า ตำบลท่าสะท้อน อำเภอพุนพิน จังหวัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี

รับสารภาพว่าใช้ปืนยิงแฟนสาวค่ะ
นางสาวถิติรัฐศรีราชหรือน้องเออายุสามสิบห้าปี
ข้าราชการสังกัดกรุงเทพมหานครแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
แล้วก็จอดรถทิ้งไว้แบบนี้ตัวเองก็หลบหนีไป
นายโอชารับสารภาพแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นก็บอกว่าตัวเองเนี่ยนะมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
อยู่ในซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสามที่กรุงเทพค่ะ
ซึ่งเป็นซอยหอพักของผู้เสียชีวิตค่ะ

คือก่อนจะเป็นแฟนกันก็รับส่งน้องเอ๊อยู่บ่อย
จนเริ่มสนิทสนมกันแล้วก็คบหาเป็นแฟนกัน
นี่นะคะนายโอชาเล่าให้ฟังแบบนี้
คือบอกว่าฐานะทางบ้านของนายโอชาเองยากจน
แต่ฝ่ายหญิงยอมรับได้ถึงขั้นคุยกันเรื่องแต่งงาน
ฝ่ายหญิงเป็นข้าราชการ ที่สำนักประหลัดกรุงเทพอะนะคะ ครับ
ฝ่ายชายผู้ต้องหาเนี่ยขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่ข้อมูลนี้เนี่ยนะคะ ขัดแย้งกับแม่ของน้องเอ๊ที่ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ
คือแม่ของน้องเอ๊เนี่ยบอกว่านายโอชาหลอกลูกสาวแม่
หลอกว่าเป็นคนมีฐานะ รับปากว่าจะสร้างบ้านให้
จะออกรถใหม่ให้แต่พอลูกสาวแม่ไปบ้านของนายโอชาครั้งแรก
ก็เลยรู้ ก็เลยรู้ว่านายโอชาโกหก

นายโอชาก็เลยรับสารภาพแบบนี้นะคะว่าเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ชวนน้องเอ๊แฟนสาวกลับไปหาพ่อแม่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขับรถออกจากกรุงเทพตอนเก้าโมงเช้านายโอชาเป็นคนขับนะคะ
เอ๊ก็นั่งอยู่ที่เบาะด้านซ้าย
อันนี้ก็คือสิ่งที่นายโอชาผู้ต้องหาสวมใส่ในวันก่อเหตุนะคะ
บอกว่าพอขับรถมาค่ะออกจากกรุงเทพเก้าโมง
อยู่ดีมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมาหาน้องเอ๊แฟนสาว ก็เลยทะเลาะกัน
น้องเอ๊ขอตีตัวออกห่างจากนายโอชานายโอชาอ้างแบบนี้

นายโอชาอ้างว่าน้องเอ๊ขอไปแต่งงานกับคนใหม่
เพราะคนนั้นมีฐานะดีกว่า
นายโอชาเป็นแค่คนขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนายโอชาเขาอ้างแบบนี้นะคะ
นายโอชาอ้างว่าน้องเอ๊แฟนสาวเนี่ยเป็นหนี้สหกรณ์อยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
ก็เลยจะขอไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ที่เขามีฐานะจะได้ปลดหนี้
นายโอชาอ้างว่าประเด็นนี้แหละทำให้นายโอชาเองโมโหน้องเอ๊มาก

ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่น้องเอ๊ค่ะ
นายโอชายืนยันว่ายิงไปแค่สามนัด แต่ก็สารภาพแล้วแหละว่ามันไม่ใช่แค่ปืนลั่นคือโมโหแล้วก็ตั้งใจยิง
พอยิงเสร็จเอาเสื้อคลุมมาปิดบางบาดแผลเอาไว้ เอาหน้ากากอนามัยมาใส่ให้กับน้องเอ
ทำทีเป็นเหมือนว่าแฟนสาวนอนหลับอยู่ในรถเพราะว่ายังขับรถต่อไงฮะ

ขับรถไปเรื่อยเข้าเขตจังหวัดเพชรบุรี แวะทิ้งปืนบริเวณพื้นที่ถนนบายพาสแถวอำเภอชะอำ
แล้วก็ขับรถต่อล่องใต้ลงพื้นที่ภาคใต้ไป ระหว่างทางนายโอชาบอกว่าผมเสียใจนะที่ฆ่าแฟนสาวของตัวเอง
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกน้องชายว่ามารับหน่อยเพราะอยากมอบตัว
ตอนขับรถมุ่งหน้าจังหวัดสุราธานีนายโอชานำศพของน้องเอ๊แฟนสาวอะค่ะ
เอ็นพิงไหล่ของตัวเองเอาไว้แล้วก็ขับรถไปร้องไห้ไปตลอดทาง
จนไปถึงจุดที่นัดพบน้องชายในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีตอนประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็ทิ้งศพแฟนสาวเอาไว้ในรถแบบนั้น
คือจอดรถเอาไว้ข้างทางครับรวมระยะทางจากจังหวัดสมุทรสาครที่นายโอชายิงแฟนสาวจนเสียชีวิต
มาจนถึงจังหวัดสุราธานีจุดที่จอดรถทิ้งรถเอาไว้ทิ้งศพแฟนสาวเอาไว้หกร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรได้นะคะ
รวมเวลาทั้งสิ้นประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะก็คือขับรถ พร้อมกับศพของแฟนสาว
นั่งอยู่ข้างแล้วยังอ้างว่าระหว่างทางจับศีรษะของศพแฟนสาว
ซบที่ไหล่ของตัวเองแล้วตัวเองก็ร้องไห้ อืม บอกว่ารักมาก
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า น้องเอ๊ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วย
ค่ะ เนื่องจากเธอไม่สามารถที่จะมาพูดหรือว่าชี้แจงอะไรได้แล้วเพราะว่าถูกนายโอชาเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ติดตามคดีนี้อยู่นะครับ
วันนี้ได้คุยกับนายโอชานะฮะตอนที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้หญิงข้างๆนี่คือเอามาเป็นหนึ่งในการทำแผนนะฮะ ช่วงการทำแผนเนี่ยฮะก็ลักษณะเหมือนกับ นั่งบนรถแล้วก็ทำอะไรยังไงบ้างตำรวจก็ให้ทำท่าทางไปนะครับ ค่ะ
นายโอชาเนี่ยเขาบอกว่าทำไปเพราะรักเอ้มาก รับไม่ได้ที่ตัวเองเนี่ยเกิดมาจน แล้วก็ต้องมาผิดหวังกับความรักในครั้งนี้ที่เอ้เนี่ยจะขอไปแต่งงานกับคนอื่น ทำใจไม่ได้ที่แฟนสาวต้องไปแต่งงานกับคนอื่นก็เลยก่อเหตุแบบนี้ลงไป
ตอนนี้สำนึกผิด อยากขอโทษครอบครัวของแฟนสาวรวมถึงพ่อแม่ตัวเองด้วย
นายโอชายังตัดพ้อนะครับทุกผู้ชมครับตัดพ้อว่าตัวเขาเนี่ยมันเกิดมาจนเป็นคนจนอ่านหนังสือไม่ออกบ้านก็ไม่รวยผิดกับแฟนสาวที่มีฐานะดีกว่าหน้าที่การงานดีกว่าเนี่ยเขาก็พูดประมาณอย่างนี้

คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าเขาอย่างนี้ใช่ไหม
คนที่เขา เกิดมาจน

รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยแล้วต้องไปฆ่าเขาอย่างนี้มันไม่ใช่
ที่สำคัญก็คือบอกว่าตั้งใจขับรถพาแฟนสาวไปบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเอาปืนไปทำไม ใช่ไหมเนี่ยมีปืนไปแล้วไปยิงเขาได้ยังไง
ถ้าตั้งใจจะไปจริงด้วยความรักจริงอะไรจริงเนี่ย
คุณพกปืนติดตัวไปทำไมนะครับ
ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจได้คุมตัวนายโอชาเนี่ยนะฮะ ไปที่ จุดทิ้งศพด้วย
แต่นายโอชา ช่วงเวลาที่เดินไปจุดต่างเนี่ยเขาจะเอามือปิดหน้าอย่างนี้

ตลอดการทำแผนเลยนะครับนอกจากในรถ
แล้วก็ไปจุดทิ้งศพด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ
เห็นว่าในบางช่วงเนี่ยนายโอชาก็มีน้ำตาไหลซึมออกมาด้วยนะครับ
ถ้าดูจากแววตาที่จะมองเห็นเนี่ยนะฮะก็ดูเศร้าหมอง นะครับ
แล้วก็ตั้งใจจะมอบตัวอยู่แล้ว
ไว้ในรถแบบนี้เนี่ยอยู่ข้างถนนแบบนี้เนี่ย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาเอาไปฝังหรือเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็ได้
ที่ทำลงไปเนี่ยทำไปเพราะรักเอ๊มากจริง
จะมารับแต่ถ้าไม่มอบตัวจะไม่รับ คือตอนนั้นก็คืออยากมอบตัวแล้วว่า อยากมอบตัวครับ เพราะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
นี่นะคะก็นายโอชาพยายามจะอ้างว่า
ที่ทำลงไปเพราะรักน้องเอ๊มากครับ
แต่คนที่รักกันเขาก็ไม่ทำกันแบบนี้
คนรักกันเขาฆ่ากันตายเหรอคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายโอชาไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะ

คุณจะรักไม่รักแต่คุณฆ่าเขาตายนะคะ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
แล้วพอไปตรวจสอบประวัตินายโอชาคนนี้
เคยมีประวัติถูกจับคดีเล่นการพนันเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
ทีนี้ค่ะมันมีหลายประเด็นที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไป

อันนี้เป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย
ว่าทำไม ในรถ ไม่มีคราบเลือดกระเด็นไปตามจุดต่างๆเลย
แต่มีคราบเลือดอยู่นอกรถ ที่ทางฝั่งประตูนะคะ นี่ไง
แล้วก็ที่กระโปรงรถด้วยนะคะ

ทีนี้ค่ะสิ่งต่างเหล่านี้คราบเลือดภายนอกเหล่านี้
จากการสอบปากคำนายโอชา
ก็จะต้องถามแหละค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะสงสัยว่าทำร้ายร่างกายกันนอกรถก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่จะยิงน้องเอ๊เสียชีวิตในรถ
หรือว่าฆ่านอกรถแล้วก็เอาศพมาอยู่ในรถ
มันตั้งข้อสังเกตได้หลายอย่างมากนะคะ
อาจจะเป็นคราบเลือดจากขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
นำศพลงจากรถนะคะ

มั่นใจว่านายโอชายิงในรถจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเจอกระสุนฝังอยู่ในตัวของแฟนสาว
และที่บริเวณสายเข็มขัดนิรภัยก็มีร่องรอยถูกกระสุนยิงทะลุด้วยค่ะ ครับ
ก็เลยค่อนข้างจะเชื่อได้ว่ายิงในรถนะคะ
ส่วนข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาวุธที่นายโอชาใช้ก่อเหตุปืนกระบอกนี้
ตั้งแต่แรกที่นายโอชามอบตัวก็ให้ข้อมูลเรื่องของการทิ้งปืนกับตำรวจเนี่ยโอ้โห
หลายจุดมากทิ้งจังหวัดนี้จังหวัดนั้นจังหวัดโน้นสามจังหวัดอะที่บอก
แล้วตำรวจก็พยายามหาอยู่หลายพื้นที่ก็ไม่เจอปืนสักที
หลายคนสงสัยว่าถ้าไม่เจอปืนหลักฐานในการเอาผิดนายโอชามันจะเบาลงไหม
นวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่า
นายโอชาพูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอ้างว่าจำไม่ได้บ้างแหละอ้างว่าอ่านหนังสือไม่ออกบ้างล่ะ
ล่าสุดบอกว่าทิ้งปืนไว้ที่บริเวณรอยต่อสามจังหวัดบริเวณถนนบายพาสอำเภอชะอำ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปหานะคะก็ยังไม่เจอ
คุณผู้ชมหาอยู่หลายวันนะคะยังไม่เจอนะคะแต่ตำรวจยืนยันว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ
เอาผิดนายโอชาได้แน่นอนเพราะหลักฐานอื่นมัดตัวชัดมากค่ะ
แต่ของพวกนี้พระเอกที่ตอบได้ดีที่สุดคือพิสูจน์หลักฐาน
นะครับเขาจะดูเลือดข้างนอกกับเลือดข้างในรถ
ว่าเป็นเลือดชนิดเดียวกันหรือไม่ เลือดคนตายหรือไม่หรืออาจเป็นเลือดของผู้ยิงที่รับบาดเจ็บด้วยหรือไม่
อย่างเงี้ย ก็นำมาวิเคราะห์เชื่อมโยง
เลือดตกตรงนั้นเอ๊ะทำไมคนตายอยู่ในรถทำไมเลือดอยู่ข้างนอก
อาจจะวิ่งมาข้างนอกแล้วกลับเข้าไปในรถหรือเปล่าอย่างนี้
ที่พื้นที่ตรงนั้นก็ไปไว้ไปวางไว้แล้วก็จะตามตามไปยึดก็
อาจจะจำแม่นไม่แม่นก็ไม่รู้อะนั่นหนึ่งส่วนอย่างที่สองก็คือ โกหก
สองอย่างเราก็ไม่รู้ก็ดูกันไปมีข้อมูลอะไรก็ทำ

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดก็เลยฝากบอกนะคะ
ใครเจออาวุธปืนอยู่ริมถนนบายพาส
ใครเก็บปืนไปได้ให้รีบส่งคืนให้ตำรวจนะคะ
มีรางวัลให้ด้วยนะคะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอปืนนะคะ
เผื่อใครไปเจอเนี่ยจะได้รู้ว่าเป็นปืนของกลางในคดีฆ่าคนตายนะครับ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่นครศรีธรรมราช
ไปที่บ้านของนายโอชานะฮะ
บ้านอยู่ที่ หมู่สามตำบลบ้านรามอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ครับ

นี่ฮะทางเข้าบ้านเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
บ้านของนายโอชาสวนจันทร์วัยสามสิบเก้าปีผู้ต้องหาที่ยิงน้องเอ๊แฟนสาวจนเสียชีวิตนะครับ
ต้องขับรถผ่านสวนปามเข้าไปนะครับ
ไปถึงเนี่ยก็จะมีรถกระบะของพ่อของนายโอชาจอดอยู่หน้าบ้าน
บ้านก็เป็นบ้านไม้ลักษณะยกสูงเล็กน้อยแบบนี้นะครับ
ได้เจอกับ นายเฉลียวสวนจันทร์อายุหกสิบสี่ปีที่ใส่แว่น เนี่ยนะฮะ ใส่ แว่นไว้ หนวดเนี่ยนะเสื้อขาวนะฮะคนนี้ฮะซึ่งล่าสุดเขากลับบ้าน มาเมื่อใดอะคะ
นี่คือพ่อของนายโอชานะครับแต่ว่าลุงเฉลียวแกไม่สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารอะไรได้นะครับ
ส่วนภรรยาของนายเฉลียวนะฮะก็คือแม่ของนายโอชาเนี่ยชื่อนางจำลอง
ตอนนี้ก็นอนป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน ก็เลยได้คุณลุงที่อยู่ข้างฮะ
เสื้อสีแดงลายสก๊อตเนี่ยนะฮะ นี่คือนายสมศักดิ์พันเพชรศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งก็เป็นน้าชายของนายโอชาน้องชายของแม่
ก็มาช่วยกันเป็นคนกลางในการสื่อภาษาให้กับ ผู้สื่อข่าวของเราแทนพ่อของนายโอชานะครับ
เอาเป็นว่า จากการที่ ญาติญาติเขามาช่วยสื่อสารให้เนี่ย
เฉลียวพ่อนายโอชาบอกกับเราว่าครอบครัวเนี่ยเป็นเกษตรกร
มีสวนปามเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะทำไร่นาสวนผสม
นายโอชาเป็นลูกชายคนที่สองมีลูกอยู่ทั้งหมดสี่คน
นายโอชาเป็นลูกคนที่สอง โดยนายโอชาไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนานนานกลับบ้านทีนึง แล้วก็ไม่ค่อยบอกเล่า
เกี่ยวกับการทำงานเรื่องราวต่างอะไรให้ฟังเรื่องแฟนไม่เคยเล่าให้ฟัง
ไม่เคยพาผู้หญิงมาที่บ้านเลย ล่าสุด ก่อนการเลือก
ตั้งอบจไม่กี่วันที่ผ่านมานายเฉลียวบอกว่า ลูกชายเนี่ยโทรศัพท์มาบอก
บอกจะกลับบ้านนะ ก็เลยให้
นายฉลาดสวนจันทร์ที่เป็นลูกชายคนเล็กขับรถไปรับ ที่ท่ารถ
ในตัวอำเภอค่ะอ่าให้ไปรับโอชาเพราะว่าเส้นทางจากตัวอำเภอมาถึงบ้านเนี่ย
มันไกลแล้วก็ลำบาก ก่อนจะไปหาลูกชายที่บ้านญาติในตะบนเดียวกันนะ
ลูกชายก็เล่าให้ฟังว่า ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตมา
ตอนนั้นนะ ก็คงจะลงมือฆ่าน้องเอ๊ไปแล้ว แล้วที่บอกให้น้อง
ไปรับกลับบ้านอะ คือนายเฉลียวบอกว่าลูกเนี่ยพอไปหาเนี่ย
ลูกก็บอกว่าเนี่ยไปทำผู้หญิงตายมาก็ เสียใจมากเพราะว่ารักผู้หญิงคนนี้มาก ค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่าก็บอกว่าเอออย่างนั้นต้องมอบตัวนะครับ
นายโอชาก็มาอยู่ในตำบลแถวบ้านได้สักสองวันนะครับ
แล้วก็มอบตัวดำเนินคดีไปนะฮะ
ถึงตอนที่เข้ามาอยู่
ถึงทีนี้พอรู้ได้ปลื้อว่าเริ่มแปลกๆแล้ว
คะ ตำรวจ

เฉลียวเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยเห็นนายโอชาลูกชายเนี่ยมีปืนหรือว่าใช้ปืนนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาปืนที่ไหนมาก่อเหตุ
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่อยากจะฝาก ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกไปยังครอบครัวของน้องเอ๊ที่เสียชีวิต

ตัวเองในฐานะที่เป็นพ่อของนายโอชาผู้ต้องหาเนี่ย
ต้องขอแสดงความเสียใจไปด้วยนะ
ครอบครัวของเขาก็เสียใจเช่นกันที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขาก็ฝากบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไป
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนของนายโอชาผู้ต้องหาด้วยนะคะ ครับ

นายโอชาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบ
ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างมา สามถึงสี่ ปีได้แล้วนะคะ
เขาก็บอกว่านายโอชาปกติก็เป็นคนนิสัยดี
พูดจาภัยร้อช่วยเหลือคนอื่น
อันนี้คือคำบอกเล่าของเพื่อนนะคะ

แต่ก็ไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ใครฟัง
คบกับผู้เสียชีวิตได้ประมาณสามเดือนค่ะ

แต่ก็ไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังว่ารู้จักกันได้ยังไง
บอกแค่ว่าน้องเอ๊จะออกรถยนต์ให้ด้วยนะคะ
ส่วนปัญหาของคู่นี้การคบหากัน
นายชานันที่เป็นเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยกันเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่านายโอชาไม่เคยเล่าไม่เคยพูดถึงเลย
สิบเก้าธันวาคมนายโอชามาบอกว่าจะกลับบ้านไปเลือกตั้ง
ก็ยังชวนเพื่อนเลยนะคะว่ากลับบ้านไหม
สุดท้ายมาเห็นข่าวอ้าวนายโอชาฆ่าแฟนสาวตาย
นายชานันบอกตกใจมากจริง
ไม่คิดว่านายโอชาจะก่อเหตุได้แบบนี้
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า
เขาคุยคุยกันว่าจะออกรถใหม่อะไรแค่นั้นนะครับ ว่าจะออกรถใหม่ เป็นรถอะไรครับ ใช่ รู้สึกว่า พูดเป็นฟอร์จูเนอร์ ผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าเออเขา ว่าว่าว่าเขาเป็นคนทำอะครับ
ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในวินเดียวกันคนอื่นนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยด้วยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่านายโอชาผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
รู้จักกับน้องเอ๊แฟนสาวที่เสียชีวิต
เพราะว่าไปส่งลูกค้าแล้วเจอกับน้องเอ๊ที่ให้ไปส่งที่ทำงาน
จากนั้นนายโอชาก็จะขี่วินไปรับไปส่งน้องเอ๊อยู่บ่อยจนสนิทกัน

คบหากันได้สักประมาณสองเดือนแล้วก็วางแผนจะแต่งงานกัน
แต่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องเศร้าที่นายโอชาฆ่าแฟนสาวจนเสียชีวิตนะคะ
หลายครั้งหลายหนนะฮะการใช้ความรุนแรงไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความรักนะครับ ค่ะ